ของการฉีกบัตรจะเจอในหลายหน่วยเลือกตั้งเลยนะครับ

มีทั้งแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ
เขตเลือกตั้งที่ สาม หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ บริเวณนี้
จุดบริเวณเต็นต์โรงเรียนวัดไตรสามัคคีครับตำบลสำโรงเหนือ
อำเภอเมืองสมุทรปราการคุณยายอายุ แปดสิบเจ็ด แล้วคุณผู้ชมคุณขวัญ
ท่านมีอาการหลงลืมก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วไปฉีกบัตรตรงรอยประของบัตรลงคะแนนนะฮะ
แล้วเอามาส่งให้เจ้าหน้าที่คือเข้าใจผิดคิดว่า
รอยปะที่จะต้องใช้พับเนี่ยให้ ฉีกได้ ค่ะ

ประสานไปยังตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ
แล้วก็นำตัวไปสอบตามพรบการเลือกตั้ง

ฉีกบัตรนี่โทษหนักนะทั้งจำคุกโทษปรับเนี่ยนะฮะโทษหนักเลยล่ะ
แต่ก็ต้องไปดูว่าเจตนาหรือไม่อย่างไร
คุณยายยืนยันไม่ได้มีเจตนาทำลายบัตรเลือกตั้ง
สุดท้ายก็มีการตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปนี่ที่สมุทรปราการนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะไปดูกันที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะ
หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งค่ะเขตเลือกตั้งที่แปดนะคะ
สาราวัดเก่าบ้านหนองอ้อค่ะที่อำเภอหนองวัวซอนะคะ
คุณตาเหมือนกันอายุก็แปดสิบสี่ปีแล้วนะคะ
ก็ถูกตำรวจของสพนวัวซอเนี่ยคุมตัวไปสอบสวน
ทำไมล่ะคุณตายอมรับบอกหาบัตรเลือกตั้ง
ไอ้สีม่วงอะไม่เจอ คือคือคือคือยัดใส่กระเป๋าเสื้อไว้ อืม
แล้วมีการฉีกบัตรสีเขียวด้วยออกเป็นสองส่วน
คือได้สองใบแต่ว่าใบแรกใส่กระเป๋าไปแล้ว
เหลือใบเดียวที่เอาพอกาเสร็จปั๊บ
อ้าวอีกใบหายไปไหนอ้าวสงสัยได้ไม่ครบ
ก็เลยฉีกบัตรที่มีอยู่กลายเป็นสองส่วนเพื่อจะไปหย่อนลงหีบ
ใช่แล้วคิดว่าไอ้บัตรที่ฉีกออกมาสองส่วนอะ
เอาอันนึงหนึ่งส่วนไปใส่หนึ่งหีบอีกหนึ่งส่วนไปใส่อีกหีบนึง
ตาบอกเลยตาไม่รู้ตาไม่รู้จริงว่าตัวเองทำผิดไม่ได้มีเจตนา
ลูกสาวคุณตาเนี่ยนำหลักฐานเป็นยารักษาโรคอัลไซเมอร์ของคุณตามาด้วยนะคะ
บอกว่าคุณตาป่วยมาห้าหกปีแล้ว
มียาประจำตัวอะไรก็มาแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละค่ะ
หลายจุดก็จะมีผู้เท่าผู้แก่ที่อาจจะไม่รู้หลงลืมตั้งใจไม่ตั้งใจ
สลับคละเคล้ากันไป พาไปที่กระบี่หน่อยก็แล้วกันนะครับ
ที่กระบี่เป็นวัยรุ่นฮะ มาเลือก ตั้งครั้งแรก ค่ะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่น จะทำผิดอีกเหรอคะ?วัยรุ่น
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งมาเลือกตั้งใช้สิทธิ์ครั้งแรก

ตำรวจสภเมืองกระบี่คุมตัวนายพลพลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
คือถูกฉีกขาดเป็นสองท่อนมาสอบปากคำ
คือเจ้าตัวเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเพิ่งมาใช้สิทธิ์ครั้งแรก
หลังจากที่ลงคะแนนในคูหาเสร็จ
ก็ถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยว่าต้องทำยังไงต่อ

ก็เลยคิดว่าต้องฉีกบัตรตามรอยพับ
แล้วนำส่วนที่ตัวเองกากบาทเอาไปหย่อนลงหีบ
ส่วนที่เหลือให้เอากลับบ้านไปเป็นหลักฐานติดตัวไว้
ว่ามาเลือกตั้งแล้วเขาเข้าใจแบบนี้ฮะ

ไม่ได้มีเจตนาจะไปปั่นป่วนการเลือกตั้งแต่อย่างใด
นี่วัยรุ่นนะเลือกตั้งครั้งแรกก็เจอปัญหาฉีกบัตรเช่นเดียวกัน

ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับการฉีกบัตรเนี่ยโทษหนักนะฮะ
ถ้าหากว่าใครฉีกบัตรเนี่ยนะครับ โอ้โหต้องบอกเลยนะ
คือคุกเนี่ยตั้งแต่ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
และศาลให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปีนะฮะ นี่คือกรณีที่ฉีก บัตรนะ อื ม
ตอนนี้มีรายงานเบื้องต้นเหตุการณ์ฉีกบัตรเนี่ยรวมประมาณ เก้า เคสครับ

แล้วก็กระจายมีที่ภูเก็ตกระบี่สะแก้วศรีสะเกษสุโขทัยอีกจังหวัดละหนึ่งเคส
อันนี้เป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ
แต่ก็มีรูปแบบปัญหาความปั่นป่วนเกิดขึ้นในหน่วยเลือกตั้งอีกหลายรูปแบบเหมือนกันใช่ไหมคุณขวัญ
ความปั่นป่วนที่คุณพูดถึงเนี่ย
คือเป็นลักษณะของผู้ชายคนนึงอันนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
เขามาด้วยอาการที่ไม่ปกตินั่นแหละค่ะ
เหมือนเมาอันนี้ยังไม่รู้ว่าเอ็มเมาจากอะไรครับ
คือเมาจากยาหรือเมาจากแอลกอฮอล
เพราะจริงเนี่ยมันขายไม่ได้ไม่ใช่เหรอ

ห้ามขายแอลกอฮอล์นะฝ่าฝืนมีโทษ

เนี่ยหลายคนเขาตั้งข้อสังเกตว่านี่เมายาหรือเปล่า
หรอแล้วไปป่วยที่ตรวจหน่วยเลือกตั้ง

อันนี้ตรงบริเวณสาระอเนกประสงค์นะคะหมู่ที่หนึ่ง
ตรงนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งค่ะของตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง
เขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดขอนแก่น
ก็มีเหตุป่วนค่ะผู้ชายคนนี้คล้ายกับคนเมายาเสพติด
ลักษณะท่าทางเนี่ยหลอนด้วยนะคะ ครับ
ขอใช้สิทธิ์จะเข้าไปเลือกตั้ง
แต่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยไม่อนุญาต

ก็คุณไม่มีรายชื่ออยู่ในหน่วยนี้

เพราะรายชื่อของผู้ชายคนนี้จริง
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลบ้านเป็ด
มันอยู่คนละหน่วยเลือกตั้งกัน

ถ้าเกิดว่าสมมุติคุณต้องการจะใช้การเลือกตั้งนอกหน่วย
คุณต้องมีหนังสือรับรองมาจากนายอำเภอก็แนะนำ
ให้กลับไปที่หน่วยเลือกตั้งของตัวเอง

เขาจะขอใช้สิทธิ์ตรงนี้เขาจะไม่ยอมไปไหน

คุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะคะ
ภาพรวมค่ะนะคะนายพิเชษฐ์บุญจวง

ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างค่ะ